ในวันนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษานะครับ
ในคดีบุกรุกพื้นที่เขาแพงเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
สั่งจำคุกนายแทนเทือกสุบันแล้วก็อดีตเลขา
ของนายสุเทพเทือกสุบันคนละ สาม ปี
ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องอีกคนละ ห้า ปี

ขอประกันตัวยืนยันว่าจะสู้คดีต่อชั้นศาลอุทธรณ์ครับ
สารอาญามีคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอายการ
โจทยื่นฟ้องนายพงชัยฟ้าทวีพร
นายสามารถเรืองศรีนายแทนเทือกสุบัน

อดีตเลขานุการส่วนตัวของนายสุเทพเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงสี่
ความผิดฐานร่วมกันก่อสร้างแพ่วถางป่าหรือเผาป่า
หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าเพื่อตนเองและผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
และฐานเข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้าง หรือเผาป่าในที่ดินของรัฐ โดยไม่ได้มีสิทธิ์ครอบครอง หรือไม่ได้รับอนุญาต
จากเจ้าหน้าที่ตามพรบป่าไม้ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา ยี่สิบสอง จากกรณีบุกรุกที่ดินป่าเขาแพงอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วนะครับเห็นว่าจำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริง
พากษาลงโทษจำคุกจำเลยที่ สาม และ สี่
คือนายแทนเทือกสุบันและนายบัญเจิดเหล่าปิยสกุลคนละ สาม ปี
และจำคุกจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง คือนายพงชัยฟ้าทวีพร
และนายสามารถเรืองศรีคนละ ห้า ปี โดยไม่มีเหตุให้รอการลงอาญา
เนื่องจากการทำลายป่าไม้เป็นการทำให้เกิดความแห้งแรง
และภัยพิบัติจากน้ำป่าไหลหลาก สภาพความผิดจึงเป็นเรื่องร้ายแรง
หลังฟังคำพิพากษาจำเลยทั้งหมดยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย
โฉนดที่ดินจังหวัดสุราชธานีนะครับขอประกันตัวต่อสาร
ซึ่งสารให้ประกันตัวแต่ว่ามีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
จำเลยทั้งหมดยืนยันว่าจะขอสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ครับ